ไทยบินกลับมาจากเบลเยี่ยมได้สองวัน
แต่ว่าเจ้าตัวยังคงฟิตซ้อมร่างกายต่อเนื่อง

ในเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติจีน สอง มิถุนายนนี้ครับ
แม้จะยังไม่ถึงกำหนดเข้าแคมป์ทีมชาติในวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้นะครับ แต่กวินธรรมสัจจานันท์ผู้รักษาประตูที่เพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจกับ โอ เอช ลูเวนทีมในดิวิชั่น สอง เบลเยียมยังรักษาความฟิตตามโปรแกรมที่ได้รับจากต้นสังกัด ด้วยการเล่นฟิตเนส หนึ่ง ชั่วโมง ต่อด้วยการวิ่งอีก หนึ่ง ชั่วโมง ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี สถานที่เก็บตัว
ฝึกซ้อมของทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดเตรียมสู้ศึกชิงแชมป์อาเซียน เจ้าตองกล่าวถึงเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติจีนวันที่สองมิถุนายนนี้ว่าเป็นเกมที่จะได้พิสูจน์ว่าประสบการณ์จากการเล่นในเบลเยียมจะช่วยให้เขาทำผลงานได้ดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนและจะเล่นอย่างเต็มที่เพื่อคว้าชัยชนะเพื่อทำอันดับโลกให้สูงขึ้นนะครับ

ผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย
นำลูกทีมไปสักการะพระบรมรูป

วัดใหญ่ชัยมงคลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

วันที่ ยี่สิบเจ็ด และ สามสิบ พฤษภาคมนี้
ว่าอยากให้เด็กรุ่นใหม่ได้สัมผัสเกมที่ไม่หนักแบบนี้

ก่อนขึ้นมาเป็นตัวแทนรุ่นพี่ในอนาคต

ก็พักตัวหลักอย่างกาญจนาสังเงิน
วราพรบุญสิงห์พิสมัยสอนใส

โดยมีดาวรุ่งที่ติดทีมชุดใหญ่ครั้งแรกอย่าง
นิตาพรมรัฐสิริการพยักเนธ
ทิพกฤตตาอ่อนสมัยพรพิรุณพิลาวัน
สิบเก้า ครับ ก็รอทางอาจารย์
ถ้ามีโอกาสก็อยากลงไปเล่นอยู่ค่ะ
ก็จะทำให้ดีที่สุดอะค่ะ
ก็จะพยายามพลาดให้น้อยที่สุด

ถ้าเราพลาดพี่เขาก็บอกตลอดทุกคนค่ะ
ไม่มีไปก็สนิทกับทุกคนได้ค่ะ
ก็เข้ามาตอนแรกก็กดดันค่ะ

แต่พออยู่ไปก็รู้สึกสนิทแล้วก็พี่เขาก็ซ้อมแบบ
แบบตั้งใจซ้อมซ้อมดีใช่ค่ะ
มันก็ต่างกันกับชุดเล็กอยู่ค่ะ